ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับสองแม่ลูกนั้นออกมาร้องผ่านสื่อ

เพราะว่าถูกคนรุมทำร้ายร่างกาย
ทีนี้พอไปตรวจสอบเรื่องราวมีข้อมูลอีกด้านหนึ่ง
บอกว่าคู่แม่ลูกคู่นี้ปล่อยเงินกู้เก็บดอกโหด
แล้วก็ไปทวงหนี้ใช้วิธีการคือทำร้ายลูกหนี้
หลายคนเจอเจอแต่ก็หวาดภาวะไม่กล้าพูด
คุณจุธารัฐหรือคุณปูอายุสามสิบเจ็ดครับ
และอีกหนึ่งคนลูกสาวชื่อว่าคุณนบพรหรือว่าคุณปลาอายุยี่สิบ
ร้องผ่านสื่อบอกว่าตัวเองแล้วก็ลูกสาว
ถูกกลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้ายเบ้าตาซ้ายเขียวจ้ำ
นี่ฮะยังเขียวยังช้ำอยู่เลย
ไปแจ้งความปรากฏว่าถูกขู่ว่าเดี๋ยวจะยิงทิ้งอีกด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาประมาณตีสอง
นี่ฮะเป็นภาพเหตุการณ์ในช่วงที่เกิดเรื่อง
ริมถนนข้างสนามฟุตบอลตินสุรานนท์ในตัวเมืองสงขลาครับ
พอสองแม่ลูกมาร้องผ่านสื่อแบบนี้แล้ว
ปรากฏว่ามีข้อมูลอีกด้านแล้วเหมือนคดีจะพลิกหรือเปล่า

มีคนออกมาแฉว่าสองแม่ลูกคู่ดังกล่าวเนี่ยแท้จริงแล้ว
เป็นเจ้าแม่ปล่อยเงินกู้รายใหญ่พฤติกรรมทวงหนี้โหด
ปล่อยเงินกู้เก็บดอกโหดแรกบอกเก็บดอกร้อยละยี่
พอไปกู้เสร็จปั๊บขึ้นดอกเป็นร้อยละร้อยก็มี

คลิปเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่หลายคนเอามาแชร์กัน
ลูกสาวก็คือคุณของนพคุณนพรหรือว่าคุณปลาเนี่ย

เขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงปลายปี สองพันห้าร้อย
ผู้หญิงที่ถูกทำร้ายไปแจ้งความเพราะว่าบาดเจ็บ
ถูกตบถูกขวนเอามือควักลูกตาโดนต่อยที่จมูกอีกด้วย
ยังมีอีกคลิปครับที่ระบุว่า
นางสาวนบพรหรือว่าคุณปลาเนี่ยไปตบตีกับคู่กรณี
แต่ว่าเป็นคนละช่วงเวลากันนะ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณจุธารัตน์หรือคุณปูที่เป็นแม่
บอกว่าคลิปที่เกิดขึ้นนั้นเป็นคลิปเก่าแล้ว
เหตุการณ์มันจบไปแล้วมีการดำเนินคดีไปแล้วด้วย
ไม่เกี่ยวกับเรื่องทวงหนี้ยอมรับให้เงินคนอื่นยืมจริง
แต่ไม่ได้ปล่อยกู้เขาก็ชี้แจงแบบนี้
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนที่เอาคลิปนี้มาแชร์มาเผยแพร่
เจตนาต้องการดิสเครดิตพวกเขาหรือเปล่า
ส่วนเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นกับเธอแม่ลูก ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนั้น
เธอบอกว่าไปนั่งดื่มกับลูกสาวและพักพวก

ขี่รถผ่านมาหันมองหน้ากันเท่านั้นแหละครับ
ฝั่งตรงข้ามเลี้ยวรถกลับมาด่าแล้วก็ทะเลาะกัน
ถูกผู้ชายเข้ามาต่อยที่เบ้าตา
ส่วนลูกสาวนั้นโดนตบโดนเหยียบเข้าที่คอ
เตะที่กลางหลังแล้วก็แยกย้ายหนีไป
พาลูกไปแจ้งความกลับถูกขู่ว่าจะยิงทิ้ง

ได้ขึ้นบนเมีย เขาก็ขู่เด็กอีกเขาว่า เขาว่า
อะไรอย่าอย่ามายุ่งนะเรื่องนี้ให้กลับ
ไอ้หมดเขาว่าไม่งั้นเขายิงแน่แม่นั้น
ไม่ไม่ได้ทวงหนี้แบบนั้นครับคือว่า
เขาติดเงินแม่จริง คือว่าให้ยืมโดยที่ว่าแบบว่าคนกันเองสงสาร ให้ยืม แต่ว่าเขาก็ไม่ได้คืนแม่มาแม่ก็ไม่ได้อะไรแล้วในส่วนตรงนั้น เพราะว่าเรื่องมันหลายปีมาแล้ว
นักข่าวของเราพยายามติดต่อฝ่ายคู่กรณี

ที่บอกว่าเขามารุมทำร้ายภาพเหตุการณ์
ที่หลายๆคนอาจจะได้เห็นมีทั้งภาพวงจรปิด
มีทั้งคลิปมือถือเนี่ยแต่ว่าติดต่อยังไม่ได้ครับ
นักข่าวของเราเดินทางไปที่ตลาดสดรถไฟ

ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าแม่ลูกคู่นี้เป็นเจ้าหนี้
เก็บเงินกู้โหดจริงแล้วก็ไม่กล้าพูดมากกว่านี้แล้ว

นักข่าวของเราได้วงจรปิดมาจากผู้หญิงคนหนึ่ง

และอ้างว่าสองแม่ลูกมาดักทำร้ายลูกสาว
มีการรื้อค้นเงินในกระเป๋าด้วย

ที่เขาอ้างแบบนี้ลองฟังเพิ่มเติมหน่อยฮะ
เวลาเขามาโดนอะเขาโดนปืนด้วยไงบางทีเอาปืนมายืนขู่ตอนที่ตบอะคือก็จะให้แฟนของลูกลูกสาวเขาหรือเปล่ายืนถือปืนคุมแล้วก็ใครก็เข้าช่วยไม่ได้ เรื่องนี้สุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไร